มาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะคะ
ก็คือช้างป่าเขาเข้ามาหากินในไร่นาของชาวบ้านเนี่ยนะคะ
และหลังจากนั้นเขาก็เข้าทำร้ายชุดอาสาที่จะคอยผลักดันเขากลับคืนสู่ป่าเนี่ยนะคะ
ทำให้เรื่องนี้ในอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะคะ
ฝากเตือนประชาชนบอกว่าช่วงนี้ฤดูร้อนอากาศมันร้อน
และช้างก็จะอารมณ์ร้อนไปด้วยนะคะถ้าใครเจออย่าเข้าไปใกล้นะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
นายเพียรพัฒน์รัตนวรโอภาสในอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ได้รับแจ้งจากชุดเฝ้าระวังผลักดันช้างป่า
บอกว่ามีเหตุช้างทำร้ายชุดอาสาบาดเจ็บไปสามรายนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในจุดเกิดเหตุลำเลียงผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลค่ะ
พบผู้บาดเจ็บรายแรกนะคะชื่อวนายบุญชูกว้างทอง
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดตำบลทัพไซบาดเจ็บตามลำตัว
รายที่สองชื่อว่านายคณินสิงอ้อย
เป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะคะบาดเจ็บที่ขา
นายทวีศักดิ์ทองหล่ออาสาสมัคร
เฝ้าระวังผลักดันช้างป่าของอำเภอโป่งน้ำร้อนนี่แหละ
ทั้งสามคนนะคะอาการก็แตกต่างกันไป
ซึ่งรายหลังสุดคือคุณทวีศักดิ์อาการค่อนข้างสาหัสนะคะ
ซี่โครงหักบอบช้ำตามร่างกายหลายแห่ง
คนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีค่ะ
จากการสอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายบุญชู
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้บาดเจ็บเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในสวน
สวนนี้อยู่ในซอยหน้าค่ายเทวาพิทักษ์
คนที่แจ้งเข้ามาบอกว่ามีช้างป่าสี่ตัว
เข้าไปหากินในบริเวณบ้านเกรงว่าจะได้รับอันตรายนะคะเลย
เอากำลังอาสาร่วมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้
ประมาณยี่สิบคนไปผลักดันช้างป่าให้ออกจากบ้านไป

ช้างป่าหนึ่งในสี่ตัวที่เข้ามาในบ้านของประชาชนนี้นะคะ
พุ่งเข้ามาทำร้ายชุดอาสาค่ะ
ชุดอาสายี่สิบคนวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางเลยนะคะ

ถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บ
นายอำเภอโป่งน้ำร้อนนะคะได้ฝากเตือนถึงประชาชนนะคะ
เชื่อว่าหลายพื้นที่จะมีช้างป่าลงมาหากิน
ในพื้นที่ไร่พื้นที่สวนพื้นที่บ้าน
นี่นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะนายอำเภอบอกว่า
ถ้าเห็นช้างป่าเนี่ยแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีและเท่านั้นด้วยนะคะ
และช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังเข้าสู่ฤดูแรง

ทำให้ช้างป่ามีอารมณ์หงุดหงิดได้ค่อนข้างง่ายค่ะ